ลงใต้ไปหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูชาวบ้านเขารวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มประมง
เขาไปเจ้ยเคยขึ้นมาทำกะปิขายสร้างรายได้

เดี๋ยวนะเคยนะเคยได้ยิน

เจ้ยคือการช้อนการตักการแบบว่าช้อนขึ้นอะ
นี่คือเจ้ยเจ้ยภาษาใต้
เจ้ยนี่ไม่ใช่แฟนของแหยมเหรอผมดูในหนังมา

ใช่อะดิ ใช่แฟนแหยม

อ๋อบะแมนบะแมนอีเจยนี่ภาษาใต้นั้น
ใต้ภาษาใต้นั้นเจ้ยเคยมันหมายถึงว่า
การที่เรานั้นไปช้อนนั้นไปตักนั้นขึ้นนั้น
โอ้ตายแล้วคนละภาคมายังไง

นี่ดูอยู่หาดนาใต้นั้น

บริเวณอ่าวจิกนี่อยู่ที่ตำบลโคกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา เป็นคนใต้ไงจะเล่าแบบใต้ๆให้ฟัง นี่คุณเป็นอะไรอะ เออชอบชอบ เอาเป็นกลางๆดีกว่าครับ โอเค อะทีนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าชาวประมงเขามา
กลุ่มกันตั้งแต่ เช้าตรู่เลยค่ะเขา จะไปเจ้ยกุ้งอะก็คือกุ้งเคย เออ จ้ะ
นี่แหละนี่แหละเพื่อจะเอาไปขายให้กับกลุ่มที่ทำกะปิ
ได้ดีมากคุณดูดิได้เยอะมากนะคะ
เขาจะใช้ไม้ไผ่คู่เย็บถุงอวนติดกับคันไม้ไผ่ใช่ไหม
แล้วก็เอาไปช้อนกุ้งขึ้นมาขายกิโลกรัมละห้าสิบบาท
เห็นไหมเขาช้อนไปแบบนี้เลยนะคะ
ทางด้านคุณสืบศักดิ์จินดาพลนะคะ
ที่ปรึกษากลุ่มเกษตรกรทำกะปิตะบนโคกลอยตรากำนัน
เล่าให้ฟังว่าฤดูการเจ้ยเคยเนี่ยจะอยู่ในช่วงปลายปี
ทางกลุ่มเนี่ยค่ะเขาจะรับซื้อเคยจากชาวประมง
แล้วก็เอามาทำเป็นกะปิจำหน่ายเป็นของฝากจังหวัดพังงา ครับ
ทางใต้นี่โอ้โหมีกะปิเยอะนะคะ
สำหรับสูตรการทำกะปิแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ
สำหรับที่นี่เขาจะนำกุ้งเคยมาล้างทำความสะอาด
แล้วไปหมักหมักด้วยเกลือตากแดดไว้

ก็จะบดละเอียดและปั้นเป็นก้อน

ก็ขายอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาท

อะไรอย่างนี้ ถ้าเวลาเราจะเล่าข่าวเกี่ยวกับเคยผมอยากจะเปลี่ยนให้ใช้คำว่าประสบการณ์ดีกว่า
มีประสบการณ์ไปตำเคยเอออย่างนี้พอเข้าใจ เอ้าเนี่ยกลับมางงใหม่อีกรอบนึงแล้ว ก็เคยไง ก็เคยทำเคยเออ
ยังเคยทำเคยให้เป็นกะปิ จบแค่ตรงนี้นะคะ ให้มันจบจบที่ตรงนี้
ใครสนใจติดต่อสั่งซื้อหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นเอาไว้
เขาสามารถจะส่งผ่านทางแบบปรายศนีย์ไทยทั่วประเทศได้เลยจ้า

คือเขาน่าจะมีกลุ่มที่เขามารับขายแหละ
แต่ว่าเขาก็เหมือนขายเขาเรียกขายส่ง

ร้านกาแฟมีไหม

เคยมีลูกค้ามาถามแล้วตบคว่ำไปแล้ว

เขาบอกว่าคนล่าสุดที่ถามตายไปเมื่อวาน